ขอเดินหน้าหน้าหนึ่งนะครับขอบคุณครับ ทำไมอะ
เสพข่าวทำข่าวจนคุณจะเป็นแพท เป็นแพทไหม

ที่เมื่อวานแพทได้ออก โอเคไหมโอ เคโอเคไหม อะโอเค หลังจากที่เมื่อวานแพทได้ออกมาพูดเนาะ ค่ะ โอเคโอเค ค่ะ
มี feedback ยังไงกับทางพี่เบนบ้างไหมคะ?

มีมีไลน์มาแต่ว่าไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเลย
ก็เดี๋ยวรอถ้ามันมีอัปเดตเดี๋ยวแพทย์บอกเนอะ
แต่คือบอกอาจจะบอกในส่วนของแพทย์คือ

คงขออนุญาตไม่พูดถึงเรื่องของพี่เบ้นเลย
น่าจะดีที่สุดเพราะมันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องการ
ทางครอบครัวเขาอยากให้แพทย์แบบไม่ต้องพูดถึงพี่เบ้นเลย
ก็โอเคก็หลังจากนี้ก็อย่างที่แพทย์บอกคือด้วย
จริงหน้าที่แพทย์มันก็มีมาตั้งแต่แรก
แค่มันแค่ดำเนินต่อไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เปลี่ยนสถานะไหม
คือหมายความว่าแพทย์ก็ยังเป็นแม่ของเรสซิ่งอยู่เหมือนเดิม
ตั้งแต่แรกจนถึงตั้งแต่มีข่าวหรืออะไรมา
ก็ยังเป็นหน้าที่นี้อยู่เพียงแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่ทุกคน
อยากให้มันเป็นมากกว่านั้นคือไม่ใช่แค่แม่ของเรส
เขาอยากให้เราได้ควบตำแหน่งภรรยาด้วย
ซึ่งแพทย์ก็ตอบไม่ได้เพราะว่าคำตอบมันไม่ชัดเจน
การคุยกันของเราที่ผ่านมามันไม่ชัดเจน
ก็เลยไม่ได้ลงรายละเอียดไปว่าแพทย์ได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม
แต่ที่แน่ที่เป็นอยู่แน่เลยก็คือเป็นแม่น้องเป็นแม่ของลูกแน่นอนที่สุด
ทีนี้พอมันมาถึงจุดหนึ่งที่แพทย์ได้เห็นอะไรหลายอย่าง
ได้ฟังแล้วก็ได้อ่านคำสัมภาษณ์
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นความเข้าใจของแพทย์เองเหรอมึง
แล้วก็แพทย์ก็ถามเพื่อนถามอะไรอย่างนี้ค่ะว่าแพทย์เข้าใจถูกไหม
ทุกคนก็บอกว่าก็เห็นไปในทางเดียวกับแพทย์ว่าใช่เราว่าใช่
คือเราเรากลัวว่าความคิดของเรามันจะมีอคติไหมหรือว่าหรืออะไรอย่างนี้
ก็เลยคิดว่าเอองั้นถามเพื่อนดีกว่าว่าแพทย์ถามเลยว่าทุกคน เห็นแบบเดียวกันไหม
หลังจากที่ได้มีเห็นสัมภาษณ์ทุกคนรู้สึกเหมือนเราไหม ทุกคนบอกรู้สึก
ก็แสดงว่าเราไม่เราไม่ได้คิดไปเอง คนส่วนใหญ่รู้สึกเหมือนเรา
เราก็เลยคิดว่านั่นก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีในมุมของแพทย์นะคะ
แพทย์ยังไม่ได้คุยกับพี่เบ้นแพทย์ต้องบอกตรงนี้ว่าในมุมของแพทย์
คิดว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีก็คือก็ทำหน้าที่เดิมให้ดีที่สุด
อาจจะเป็นหน้าที่เดียวหรือเปล่าก็ต้องรออนาคตแต่นะตอนนี้ใช่หน้าที่เดียวก็คือเป็นแม่ของลูก
เราโกรธพี่เบนไหมคะที่เขา ออกมาให้สัมภาษณ์แบบนั้น ไม่ ไม่มีเลยค่ะสำหรับแพทแพทกลับรู้สึกแบบ เอ้ยได้
มันก็ดีอะมันดีอะค่ะมันก็สบายใจ
ล่าสุดเมื่อคืนตีสามตีสี่คุณเบ้นก็โพสต์

แหละค่ะล่าสุดก็ปิดเฟสแล้ว

แล้วแพทย์ได้คุยเรื่องนี้กับเขาหรือเขาถามยังไงกับแพทย์ไหม
เอ่อพูดยังไงคือตลอดระยะเวลาที่ที่มันมีปัญหากันตั้งแต่วันพุธใช่ไหมคะ
แพทย์ไปจีนกลับมาวันจันทร์ก็เจอพี่เลย
คือติดต่อได้แต่เขาไม่รับ แล้วก็ ไม่ได้รับโทรศัพท์ไม่ได้ตอบไลน์เรา
เราก็เลยคิดว่างั้นเราต้องสต๊อปแล้วเราต้องหยุดตัวเองแล้ว
ถ้าเรายังทำอย่างนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าเราแบบไปกดดันเขาหรือเปล่า
เราก็เลยคิดว่าเรารอให้เขาติดต่อกลับดีกว่า
เพราะถ้าถามว่าแพทย์ติดต่อยังแพทย์ทำแล้ว
แต่เขาเลือกที่จะยังไม่ตอบเรา
จนเนี่ยกลับมาวันจันทร์เนี่ยค่ะ
มีข่าวต่างออกไป
ก็เขาก็ติดต่อกลับมาเมื่อวานตอนเย็น
แต่เขาเขาบอกอะไรยังไงบ้างไหมคะ

แบบพูดสิ่งที่แพทย์พูดไปหรือแบบข่าว ไม่ได้

ใช่เพราะว่าทางเบนเขาก็บอกว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้อยากจะให้เราสองคน
แต่เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ไม่พูดเนอะ
คือไอ้คำว่าคุยกันสองคนแพทย์ต้องขออนุญาตพูดในส่วนของแพทย์ว่า
เราทำกันมามากกว่าสามครั้ง
เพราะฉะนั้นคุณตัดคำว่าอยากคุยกันสองคนไปได้เลย
เพื่อนทุกคนรับรู้หมดว่าแพทย์กับพี่เบ้น ทั้งคุยไลน์โทรศัพท์และนัดเจอกัน สามสี่ ครั้ง
แต่แพทย์ก็ยังตอบพี่นักข่าวไม่ได้ว่าจะเอายังไงเพราะมันไม่มีคำตอบ
ก็เลยไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเพราะว่าจะบอกว่ามันควรจะต้องคุยกันนะเราสองคน
คือถ้าเราไม่เคยคุยกันเลยแพทย์คงแบบเข้าใจได้ว่าเออเฮ้ยทำไมเราไม่คุยกันวะ
ทำไมเราต้องมาพูดอะไรผ่านสื่อ แต่เราคุยกันมากกว่าหนึ่งครั้งด้วยซ้ำมากกว่าสองครั้งด้วยซ้ำ
แพทย์ว่าเขาคงคิดว่าแบบ เครียดอะค่ะ แพทย์ไม่รู้แพทย์ไม่อยากจะไปแตะเรื่องคำพูดเขา
แต่แพทย์พูดในส่วนของแพทย์ว่าในส่วนของแพทย์แพทย์ยืนยันว่าคุยกันแล้ว
จะให้บอกสถานที่ยังได้เลยว่าแพทย์เนี่ย จนแพทย์ต้องออกมาพูดว่าโอเค
ไม่พูดแล้วแพทย์ไม่พูดแล้วในที่นี้คือไม่ไลน์ไม่ถามไม่จิกแล้ว
ไม่เอาแล้วคำตอบไม่เอาแล้ว ในส่วนของแพทย์
ในเมื่อการที่แพทย์ทำอย่างนี้มานั่งให้ข่าวอย่างนี้
หรือพี่ถามแพทย์แล้วแพทย์ให้คำตอบไม่ได้แล้วแพทย์ก็ใช้คำว่ารอ
มันกลายเป็นว่าแพทย์ทำไม่ดีอะแพทย์แย่แพทย์ก็ไม่ทำ
ก็เลยคิดว่างั้นก็จบตรงที่ว่าแพทย์เป็นแม่ของเรสซิ่ง

ไม่ใช่ค่ะเพราะว่าแพทย์ไม่ได้อยู่ดีมาตอบ
เจอมาตั้งแต่วันพฤหัสถูกไหมคะ

ตกลงแล้วมันคืออะไร
พยายามนั่งอ่านฟังเพื่อนฟังผู้ใหญ่
ว่าสุดท้ายแล้วมันคืออะไร

ในเนื้อหาทั้งหมดที่เราได้อ่านได้ฟัง

ถ้าใช่เดี๋ยวเราปลดล็อกให้
น่าจะง่ายกว่า

เขาเป็นฟิลเขาแซวเขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ต้องบอกว่าพี่เบ้นเป็นคนตลก
เป็นคนพยายามมองทุกอย่างให้เล็ก

ดูสิลูกเราหายไปเหลือแค่ครึ่งตัวเองอย่างนี้

คือแพทย์เข้าใจเขาไงคือแพทย์อยู่กับเขาทุก

คุยกับเขาให้มันจริงจัง

ว่าคนสองคนคุยกันเข้าใจเหมือนอันนี้เขาก็ไม่รับ
รู้คือเหมือนเราก็

ละ ใช่
ก็พอดีว่าวันนี้ พอดี

มันเหมือนว่าพอเราพูดออกไปแพทย์ไม่รู้ว่าเขาได้เห็นหรืออะไรหรือเปล่านะคะ
แต่หมายถึงว่ามันทำให้ปฏิกิยาเขาดีขึ้น

เราก็เลยคิดไปเองอันนี้คิดไปเอง
ปลดล็อกเขาได้

แต่แค่สิ่งที่แพทย์เห็นมันดีขึ้น
มันมีการทักทายแพทย์ตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อเช้าก็ทักทายเรา

แล้วรู้สึกอันนี้เป็นความคิดเห็นของแพทย์เองว่า

ที่แบบโอเคแพทย์ก็เหมือนยอมรับ

แล้วทุกวันนี้ที่แพทย์พยายามหรือว่า

ก็คิดว่าพ่อของลูกก็ต้องดีที่สุด
แต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคต

คุยกันสองสามประโยคแล้วมันจะแบบ

คือของเรามันไม่ใช่แบบก้าวไปง่ายขนาดนั้น
มันต้องมีการมาคุยในรายละเอียดกัน

ที่แบบชอบเราเหรอเฮ้ยมาอยู่กับเราเลย

เอาอยากเป็นครอบครัวก็ย้ายมาดิ

แต่สำหรับแพทย์ไม่ได้
คุยกันก่อนว่าจะแบบไหน

ไม่ใช่เหมือนแต่ก่อนอะเนอะที่ยังไม่มีลูกแล้วแบบ

หรือชอบชอบผมใช่ไหมมาอยู่กับผมเลย
เอาท้องค่ะเฮ้ยแต่งงาน
เลย มันไม่ง่ายอย่างนั้นแล้วไงคะพอมันมันต้อง
นิดนึง พูดถึงแม่แอฟบ้างให้กำลังใจ

เมื่อวานนี้ที่น้องสัมภาษณ์แล้วพี่แอฟแบบ

หันมาแล้วยังเจอพี่นะอะไรอย่างนี้

ว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้
เราก็ยิ่งรู้สึกดีมากขึ้น

ถ้าคุณคิดว่าไม่แฮปปี้
ก็ไม่ต้องเม้น ดีกว่า

แล้วมันดาวน์ลงมันแย่

พี่เบ้นไม่ได้อยู่ตรงนี้
เขาอาจจะรับแรงกดดันไม่ได้เท่าแพทย์

ก่อนหน้านี้เขาก็ทำแบบนี้

แต่วันนี้ทำไมต้องด่า

เรารับอะไรหลายอย่างไม่ได้เท่ากันนะคะ

แพทย์ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องปกติ

ก็ส่งสติ๊กเกอร์ก็ยังดี
ความรู้สึกของแพทย์ของแพทย์ที่มีต่อพี่เบ้นนะตอนนี้

คือมันสมองแพทย์เหมือนมันชาไปอยู่อะ
อาจจะต้องให้เวลาแพทย์แบบ
แบบว่าค่อยแบบว่าค่อยเข้าใจเขามากขึ้น
คือมันเหมือนแบบวันนั้นสัมภาษณ์อย่างนี้

ณตอนนี้แพทย์ชาอยู่อะค่ะ
ต้องรอให้อาการชาของแพทย์มัน

แพทย์รักเขาเสมอค่ะ คือรอเขาเสมอ

สุดท้ายแล้วแพทย์ก็ยังบอกเขาเลยว่า
วันหนึ่งวันนี้มันไม่ใช่นะ
ลองไปหาอะไรที่มันใช่ก่อน
แล้วถ้าไอ้ที่คุณไขว่คว้ามันไม่ใช่ แล้วคุณอยากกลับมา
แล้ววันนั้นเราก็ยังอยู่อย่างนี้ก็โอเค